คราวนี้เรามาดูกันอีกหนึ่งกระแสอันนี้ก็สืบเนื่องกัน
ในออนไลน์ก็พูดถึงสื่อหลักก็พูดถึง
กับการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่จากนี้ไป
ของคุณสุรชัยสมบัติเจริญจากอายุ หกสิบ เนี่ยให้กลับมาหนุ่มหล่ออีกครั้งหนึ่ง
อายุจะลดไปเหลือประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็ได้รับอนุญาตในการเข้าไปติดตามบรรยากาศ
ก่อนจะเข้าสู่ห้องผ่าตัดด้วย
เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยคุณสุรชัยมาพร้อมกับดรเซปิง
รบอกว่าต้องทำหลายอย่างของคุณสุรชัย
พอนอกรอบ ผมก็แอบถามบ้างว่าแล้วถ้าเป็นผมเนี่ย
จะทำอะไรบ้างเหรอคุณ พิรวัตร ต้องทำอะไรบ้าง

คุณหล่อแล้วรอก่อนไว้๖๐ค่อยทำ
แต่ว่าดรเซปิงพูดมาแบบนี้ทำให้ผมต้องมานั่งทบทวนตัวเองเหมือนกันนะครับ
ว่าเอ๊ะอายุเท่านี้แต่ว่าต้องทำเกือบๆจะเท่ากับคุณสุรชัยทำเนี่ย ค่ะ

ให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาไหม ว่าคุณพีรวัตร ต้องทำหรือเปล่า ไม่ต้องครับ ปิดประเด็นนี้ปิดประเด็นนี้นะครับ
เราต่อเนื่องกันที่ประเด็นเรื่องของภัยจากสังคมอ
ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เข้ารับ
ซึ่งคุณสุรชัยนั้นบอกว่าชูสองนิ้วแบบนี้เลยก่อนเข้าห้องผ่าตัดค่ะ
บอกว่ากำลังใจดีแล้วก็พร้อมจะสู้กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับขุนพลเพลงลูกทุ่งรุ่นใหญ่

เดินทางมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับลูกสาวคนเล็กครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อทำการตรวจสุขภาพอีกครั้ง
เริ่มจากการตรวจวัดความดันโลหิตเจาะเลือด

แล้วก็วัดคลื่นหัวใจเพื่อดูอัตราการเต้นว่าปกติหรือไม่
ก่อนให้วิสัญญีแพทย์ประเมินปริมาณการใช้ยาสลบ
เพื่อให้ครอบคลุมระยะเวลาในการผ่าตัด
โดยคุณสุรชัยนั้นบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ในขณะที่ลูกสาวคนเล็กนะครับคุณดิ้งกมลชนกยอมรับว่า
ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นแทนคุณพ่อครับ
ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
จะกลัวกว่านี้หรือตื่นเต้นอะไรเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยใจมันเหมือนแบบไอ้ไอ้ความต้องการของเรามันมีอยู่แล้วไง และไอ้ความที่มันมีความรู้สึก ไม่ได้ ยังไม่เห็นภา
อะไรที่มันจะมองน่ากลัวเลยอะ จริงๆก็ตื่นเต้นแทนคุณพ่อนะเพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาคือจะติดตามตัวคุณพ่อตลอด
แล้วก็ดีใจที่แบบว่าบางทีมีแฟนคลับ
หรืออะไรเขาก็จะพูดถึงเขาแบบตอนนี้มีชื่อไปแล้วว่าสุรชัย Face Off
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นนะเดี๋ยวก็ดูติดตามเขา
เป็นกำลังใจให้อยู่ถึงข้างเตียงเลย
นั่นก็คือความรู้สึกของลูกสาวนะครับ ตื่นเต้นแทนคุณพ่อด้วยนะครับ
ต่อมาเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับประมาณเกือบ
จะห้าโมงเย็นสี่โมงกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยาบาลก็นำตัวคุณสุรชัย
นั้นมาจากห้องพักรับรองเพื่อจะเข้าห้องผ่าตัดมีลูกสาวคนเล็ก
เป็นตัวแทนครอบครัวสมบัติเจริญมาให้กำลังใจถึงหน้าห้องเลยนะครับ
ขณะที่สื่อมวลชนได้รับอนุญาตจากคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังให้บันทึกภาพได้บริเวณภายนอกห้องผ่าตัด
จากการสังเกตสีหน้าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
แล้วก็พูดคุยกับสื่อมวลชนเป็นระยะระยะพร้อมทั้งขอบคุณทุกๆ
กำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะครับ
สำหรับการผ่าตัดศัลยกรรม Face Off ในครั้งนี้นะครับ
จะใช้เวลานานประมาณ เก้า ชั่วโมง จากนั้นแพทย์จะพานักร้อง
คุณสุรชัยสมบัติเจริญเนี่ยออกมาสังเกตอาการที่ห้องพักแยก
ภายในห้องผ่าตัดต่ออีก แปด ชั่วโมง
คาดว่าจะออกจากห้องผ่าตัดที่ชั้นสี่เพื่อไปพักฟื้น
ห้องพักรับรองชั้นหกในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นที่โรงพยาบาลต่ออีกประมาณ ห้า วันนะครับ
ก็ให้กำลังใจกับคุณสุรชัยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนนั้นมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น